คุณผู้ชมฟังให้ดีค่ะใครก็ตามที่ต้องใช้รถ

ต่อให้คุณเป็นแค่คนนั่งคนซ้อนหรืออะไรก็ตามฟังดี
เพราะว่ากฎหมายจราจรฉบับใหม่ออกมาแล้ว
ปรับเพิ่มขึ้นขนลุกเลยค่ะ
พูดเลยว่าขนลุกบางทีหมดทั้งเดือนได้เลยนะ
เออ จากปกติเอาแบบเอาง่ายๆสั้นสักอันหนึ่งก่อน
ไม่คาดเข็มขัดห้าร้อยปรับใหม่นี่เป็นสองพันนะคะ

เท่าค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นกรุณาตั้งใจฟังนะคะ
จะได้จำได้ว่าไม่ควรทำอะไรเอ้าดูไล่ไปเลย
ถ้าคุณไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนปรับไม่เกินสองพันบาท
ไปดูด้วยนะคะเผื่อน้ำทงน้ำท่วมป้ายทะเบียนหลุด
อันนี้ต้องคอยเช็คหมั่นตรวจสอบ

คนขับรถและผู้โดยสารเอาว่าถ้าคุณนั่งรถเก๋งอะค่ะ

คนขับคนนั่งจะนั่งหน้านั่งหลังนั่งตรงไหนก็ตาม
ถ้าไม่คาดเข็มขัดสองพันนะคะ
ส่วนเด็กอายุไม่เกินหกขวบถ้าไม่นั่งคาซีส
หรือว่าที่นั่งสำหรับเด็กสองพันเหมือนกันนะคะ

คืออันนี้ต้องรู้เลยถ้าสมมุติว่าใครที่มีลูกแล้วมีรถ

จำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินสองพันถึงหนึ่งหมื่นบาท

จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท

และสั่งพักใบขับขี่หกเดือนหรือเพิกถอนนะคะ

คุณเมาคุณดื่มแล้วขับแล้วคุณทำให้คนตาย
จำคุกไม่เกินสามถึงสิบปีปรับไม่เกินหกหมื่นถึงสองแสนบาท
เพิกถอนใบขับขี่เลยนะคะ

ค่ะมีอีกอะใบขับขี่ช่วยดูด้วยว่ามีอยู่ในกระเป๋าสตางค์หรือเปล่า
พกไว้หรือเปล่าหมดอายุหรือยัง
ถ้าคุณขับโดยไม่มีใบอนุญาตหรือใบอนุญาตมันหมดอายุ
จำคุกนะคะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งพันบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับปรับน้อยแต่คุกยาวนะคะ
คะ ใครขับรถแล้วไม่แสดงใบอนุญาตขับรถ
สำเนาคู่มือจดทะเบียนรถถ้าสมมุติโดนเรียกตรวจ
แล้วคุณไม่มีคุณไม่ได้พกติดรถไว้
โดนไปเลยนะคะสองพันนะคะ

ใบสั่งที่ได้ไปที่บ้านใบสั่งต่าง
แล้วถ้าคุณไม่จ่ายในวันเวลาที่ระบุเอาไว้ในใบสั่ง
จากที่โดนห้าร้อยคุณอาจจะเป็นสี่พันห้าก็ได้นะคะ

คิดว่าหมดยังคะ ยังค่ะไปต่อค่ะ ยัง อ้าวกราฟิกหมดแล้ว

ย้อนสอนเรื่องนี้ก่อนก็ได้เรื่องนี้ก่อนก็ได้นัดหมาย
นี่ฟังดีวัยรุ่นเฟสบงเฟซบุ๊คทวิตตรงทวิตเตอร์ดูเลยนะคะ

เหมือนมีการไปนัดกันจะในกลุ่มไลน์จะในแชทในอะไร
ถ้ามีหลักฐานในเฟซบงเฟซบุ๊กเนี่ยห้าคันขึ้นไป

เรื่องแข่งรถนัดหมายกันเนี่ยนะคะ
โทษสองในสามของความผิดฐานแข่งรถในทาง

หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ

ส่วนร้านไหน ที่รับแต่งรถแข่งอะค่ะ

โดนโทษเหมือนกันในฐานะผู้สนับสนุนค่ะ
โทษสองในสามความผิดฐานแข่งรถเหมือนกันนะคะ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

ร้านรับแต่งรถเนี่ยปรากฏว่ารถถูกจับ
เขาก็จะสาวต่อไปเลยว่าคุณไปแต่งรถมาจากร้านไหน
ร้านรับแต่งรถโดนแน่นอนอันนี้
คนขี่มอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกมีกันหรือยังคะ

คนขี่คนซ้อนถ้าคุณไม่มีหมวกปกติเมื่อก่อนหมวกปรับเท่าไหร่คะ

อ่าตอนนี้ สองพัน นะคะ สองพันโอ้โห

ถ้าคุณฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง
ถ้าคุณขับรถเร็วเกินกำหนด สี่พัน นะคะ

โอ้โหปรับสูงเยอะมากฮะ
คือบางทีพอเป็นกฎก่อนหน้านี้

ก็อาจจะไม่ค่อยเกรงกลัวกับกฎหมายเท่าไหร่

ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นปรับใหม่

แต่เรื่องของคาซิสในช่วงแบบเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
มีโอกาสพอดีจะเป็นคุณแม่เนาะ
มีโอกาสได้แบบไปเดินดูเรื่องของคาซิส

อุ้ยแพงนะ ใช่แพงมาก ใช่
กำลังจะพูดเลยว่าโอ้คาซิสเนี่ย
ราคามันไม่ได้ราคาน้อยนะ

เพื่อความปลอดภัยเข้าใจได้ส่วนหนึ่งเลย

บางทีลำบากเหมือนกันในการที่จะแบบหาคาซิสเนี่ย
โอ้โห ต้องคิด เลยอะ ถูกแล้วบ้านพี่เชาก็จะเรียกเป็นมรดกคาร์ซีท

นะครับราคาที่แบบอันของดีเลยเนี่ยของเมืองนอกเลยประมาณหมื่นกว่า
ถึงสองหมื่นกว่าบาท ใช่ฮะ ใช่สามหมื่นกว่าก็มี
แต่ว่าหลักพันหลักร้อยก็มีนะครับ

ความนุ่มของเบาะก็จะมาแตกต่างกัน

ก็อยู่ที่คุณผู้ชมว่ามีกำลังซื้อเท่าไห

มีลูกเล็กหลายคนเขาก็จะลงทุนนิดนึง

แต่บางทีสมมุติเวลาถ้าสมมุตินั่งรถไปด้วยกันหลายคน
สมมุติมีเด็กเกินสองคนก็ต้องมีทุกที่นั่งไง

เขาเรียกว่าไปดิวกับผู้ประกอบการนะคะ
ให้มีการลดราคารณรงค์เรื่องของการให้เด็กมานั่งคาซีสกัน

เขาก็จะมีแบบช่วยแบบช่วงที่ผ่านมานี้นิดนึง

มันใช้งานทำอะไรยังไงได้บ้าง
ระบบมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปอะไรอย่างนี้
ก็ไปศึกษาเทคโนโลยีต่างของเรื่องคาซิสกันด้วยอะไรอย่างนี้
แต่เรื่องพรบจราจรใหม่เขาบอกว่าให้เวลาสามเดือน

ซึ้งกับพรบจราจรน้ำตาไหล
ออภัยปรับตัวหมายถึงว่ายังเก็บราคาเก่าอยู่
ใช่ยังเก็บราคาเก่าอยู่ในสามเดือนแรกนะคะ
แต่จริงแล้วก็ให้เวลาปรับตัวนานเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าแต่ละอันที่พูดมาเนี่ย
คือมันก็เป็นความผิดร้ายแรงนะ ใช่ป่ะคะ ใช่ อืม

เขาให้คุณสามเดือนที่จะปรับราคาเก่าอะค่ะ
ถูกต้องสมมุติว่าใครที่แบบยังแบบว่าใบขี่ขาด
ก็ให้เวลาสามเดือนไปทำสมัยนะ
หรือว่าไปต่อใบขับขี่นะก็คืออนุโรมให้ยืดอายุ

เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ทำตามกฎไว้จะได้ปฏิบัติถูกต้อง
ตามกฎระเบียบด้วย แ ล้วก็ไม่ได้เสียค่าปรับด้วยนะครับอืม
เพื่อความปลอดภัยของเราและทุกคน

เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยก็ประมาณนี้เหมือนกัน
ปรับหนักเหมือนกันแล้วก็มีการแบบยึดแบบขี่แบบอย่างจริงจังเลย

เพราะว่าเขาบอกว่าอาจจะทำให้อันตรายบนท้องถนนเนี่ย
ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเสียชีวิตได้หรือว่าบาดเจ็บได้ ใช่ค่ะ
เขามองเห็นเป็นเรื่องใหญ่นั่นเองนะฮะ ข่าวใส่ไข่